ท่านผู้ชมครับญาติของพลทหารพิชวัฒน์ที่ผูกคอตายในค่ายทหารที่ร้อยเอ็ด
ยังติดใจสาเหตุการตายอยู่นะฮะ
เมื่อหกพฤศจิกายนเนี่ยถูกพบเป็นศพนะครับใช้เชือกไนลอนสีขาว
ผูกคอตายในห้องน้ำนะครับที่เป็นจุดห้องควบคุมตัว
ของกองรักษาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ายประเสริฐสงครามตะบนเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
หลังจากที่พลทหารพิชวัฒน์
ได้หนีออกจากค่ายกลับบ้านไปช่วงลอยกระทง
แล้วญาติญาติก็พามาส่งคืนวันที่ห้าพฤศจิกายน

ก็ถูกพบเป็นศพลักษณะแบบนี้นะครับ
ทางครอบครัวไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะ
ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตร

หลังจากผลเบื้องต้นจากทางพื้นที่เนี่ย

ผลที่ออกมาล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
พบว่าร่างกายของพลทหารพิชวัฒน์
ไม่มีการบอบช้ำอะไรนะครับ

อวัยวะภายในก็ปกตินะครับ
มีการตัดชิ้นเนื้อนะ

ไปดูทั้งน้ำที่อยู่ในตาในเลือดในเล็บในปัสสาวะ
อาหารในกระเพาะนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม

เดี๋ยวต้องรออย่างละเอียดต่อนะครับ

แม่ของพลทหารพิชวัฒน์และครอบครัว
บอกว่าตอนนี้ทั้งผิดหวังแล้วก็สับสน

เพราะยังไงก็ไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะฆ่าตัวตาย
มันไม่มีเหตุผลไม่มีมูลเหตุอะไรเลยนะครับ
แต่มันก็มีเรื่องของความอัดอั้นตันใจ
ที่เขาเคยสื่อไว้กับครอบครัวก่อนจะเสียชีวิตในค่ายทหาร
วันนี้ครับนี่คือที่กองปราบปรามที่กรุงเทพนะครับ
ครอบครัวของพลทหารพิชวัฒน์
พร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม
ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องคดีนี้ให้กับครอบครัวเนี่ย
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับผู้บังคับการกองปราบราม
ขอให้โอนคดีนี้จากร้อยเอ็ดมาอยู่ที่กองปราบ
เนื่องจากครอบครัวเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่ว่าให้หยุดให้ข่าวนะครับ
หลังจากพยายามสืบหาความจริงในเรื่องนี้

ทนายรณรงค์ช่วงที่ให้สัมภาษณ์นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เอาพริกป่นมาโรยใส่ไหล่ของแม่พลทหารพิชวัฒน์
บอกว่านี่คือความเจ็บปวด ของพลทหารพิชวัฒน์ที่เขาเคยบอกครอบครัวก่อนจะเสียชีวิต
ว่าเขาเจ็บปวดแบบนั้นแบบนี้อัดอั้นตันใจเวลาอยู่ในค่ายทหารนะครับ
พร้อมกับบอกว่าผู้ตายเนี่ยตอนนี้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครอบครัวเขายังสงสัยสาเหตุการตาย
เพราะผู้ตายตอนที่ออกจากค่ายทหารไปแล้วถูกตามตัวกลับมาที่ค่ายเนี่ย
มาได้คืนเดียววันรุ่งขึ้นก็ผูกคอตาย
มองว่าเป็นการอำพลางศพหรือไม่
หรือว่ามีแรงกดดันอะไรทำให้เขาต้องก่อเหตุแบบนี้
แล้วตำรวจท้องที่เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะสามารถทำคดีได้
อยากให้กองปราบเนี่ยทำคดีแทน
จากความพยายามในการที่จะเข้าไปใช้กระบวนการทางกฎหมายของตำรวจในพื้นที่
ปรากฏว่ามีแรงกดดันของเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่
วันนี้ก็เลยประสานงานมาที่ทางกองปราบปราม
จะให้จัดชุดสืบสวนสืบสอบสวนเข้าคลี่คลายคดีนี้
และโอนคดีนี้มาที่กองปราบรามเพราะว่าที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ผมว่าแรงกดดันมันเยอะจนกระทั่งเขาอาจจะทำคดีนี้ไม่ได้
ที่แม่คาใจที่สุดก็คือแม่อยากจะถามว่า อาทิตย์ก่อน
เขาโทรไปบอกว่าให้แม่น่ะสื่อสารกับลูกให้มารายงานตัวที่ค่าย
แม่ก็สื่อสารให้นะ แล้วลูกแม่ก็เข้าค่ายตามที่เขาต้องการ
แต่เข้าไปปุ๊บเขาเอาเท้าเหยียบคอลูกของแม่แล้วตัดผม
อันนี้คือลูกชายบอกก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะ เขาก็
บอกว่าแล้วก็มีการเอาอะไรโรยพริกกับเกลือโรยหลังเขา
แล้วก็มีรอยตีข้างหลังเขาเป็นรอยสัก
ว่าเขาไม่อยากเข้าไปเข้าไปที่ไหนผมก็โดน
ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปอีกเที่ยวนี้ผมคงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรอกสงสารแม่
ทางกองปราบบอกว่าเดี๋ยวก็จะรับเรื่องไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางครอบครัวของพลทหารพิชวัฒน์บอกว่า
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยข่มขู่บอกให้หยุดเคลื่อนไหวหยุดให้ข่าว
เกี่ยวกับการหาความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
วันนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก

ว่าทุกอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามขั้นตอนตามข้อกฎหมายนะครับ
ยืนยันว่ากองทัพบกจะไม่มีการปกป้องผู้ที่กระทำความผิด
หากใครเกี่ยวข้องในการทำผิดทำให้เขาเกิดการเสียชีวิต
ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทหารจะปฏิเสธความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะการเสียชีวิตถือว่าเกิดขึ้น
ในพื้นที่ควบคุมรับผิดชอบของกองทัพ
ดังนั้นใครรับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ

ซึ่งถือว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น
ก็คือพบกองรักษาการและรองพบกองรักษาการ
ซึ่งต้องถูกลงทันทางวินัย
ส่วนสาเหตุที่พลทหารผูกคอตายเนี่ย

ส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปสืบสวนตามกฎหมาย
ทางกองทัพเองก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายและทางวินัย
ซึ่งทางกองทัพบกก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่มีใครอยากให้ทหารต้องเสียชีวิตในค่ายทหาร
และกองทัพก็พร้อมให้การช่วยเหลือและดูแลครอบครัว
เรื่องการทำร้ายกันในค่ายทหารจนเสียชีวิตเนี่ย

เรื่องนี้ไม่มีการอยากจะให้เกิดขึ้นนะฮะ
ใครที่ก่อให้เกิดขึ้นเนี่ยต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนนะครับ